สวัสดีค่ะ ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงแรกนะคะ
ไปดูความคืบหน้าของเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง

แล้วก็ใช้ปืนยิงผู้บังคับบัญชาจนเสียชีวิตเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ได้สั่งการให้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ยิงผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ได้ลงพื้นที่ไปตรวจร่องรอยวิถีกระสุนแล้วค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสองตรวจหาแนววิถีกระสุนปืนภายในรถกระบะของดาบตำรวจชินกฤษพุทธิประภาสที่ยิงพันตำรวจเอกสมชายสุนทวนิกผู้กำกับการตำรวจภูธรปลวกแดงและร้อยตำรวจโทบัญญัติสมหารองสารวัตรป้องกันปราบปรามเสียชีวิตบนโรงพักเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ พบรูกระสุนปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้ารถกระบะหกจุดภายในรถพบ
นเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้ยังเข้าตรวจแนววิถีกระสุนตามอาคารและห้องต่างๆ บนสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงด้วย
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานประกอบสำนวนพร้อมเก็บปืนของตำรวจที่ร่วมวิสามัน
ดาบตำรวจชินกฤษไปตรวจหาร่องรอยการยิง ผลการตรวจจะทราบภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ขณะ
ที่ตำรวจที่ร่วมวิสามันเปิดเผยว่า
หลังเกิดเหตุต้องระวังตัวมากขึ้น
เพราะได้รับข้อความข่มขู่
ส่วนที่สถานีตำรวจภูธรปลวกแดง
ได้ให้บริการประชาชนตามปกติค่ะ

ว่ารู้จักตำรวจที่เสียชีวิตทั้งสามนาย
รู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ญาติของดาบตำรวจชินกฤษเปิดเผยว่า
ผู้ตายเคยบ่นน้อยใจที่ถูกตั้งกรรมการสอบสวนและดำเนินคดี
ทั้งที่ผลพิสูจน์ร่องรอยการข่มขืนผู้ต้องหาชาวลาว
ซึ่งส่งไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์สาธารณสุขเขตสองชลบุรี
ตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคม ยังไม่ได้ส่งกลับมา
แม้จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แต่ผู้บังคับบัญชาก็ยังไม่รับฟัง
ขณะที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
น้องสาวและเพื่อนร่วมรุ่นนิติศาสตร์รัฐศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ สิบห้า
ของพันธุ์ตำรวจเอกสมหมายพร้อมบุตรชายของร้อยตำรวจโทบัญญัติ
เดินทางไปรับศพสองนายตำรวจเพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ศพของพันธบรวจเอกสมชายญาตินำไปบำเพ็ญกุศล

ญาตินำไปที่วัดป่าประดูกจังหวัดระยอง

ภรรยานำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไพรสนจังหวัดระยอง
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาตำหนิ
การกระทำของดาบตำรวจชินกฤษนะคะที่ยิงผู้บังคับบัญชา
และมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความแค้นส่วนตัว
พร้อมสั่งการให้พลตำรวจเอกปัญญามา

ตรวจสอบข้อที่จริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดพลตำรวจเอกปัญญาได้สั่งการ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง

และรายงานผลกลับมาให้ทราบโดยเร็ว